ท่านผู้ชมครับเรื่องของการค้าประเวณีค้าบริการทางเพศเนี่ย
เรื่องนี้มันมีกันมานานนะแล้วที่สำคัญคือนอกจากผิดศีลธรรมแล้วมันผิดกฎหมาย
ยิ่งการค้าประเวณีเด็กเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลย
แทนที่เด็กจะได้เติบโตมามีอนาคตที่ดีมีทางเลือกอาชีพที่สวยงามเนี่ย
ไปเจอแบบนี้ตั้งแต่เด็กเนี่ยบางทีด้วยความบีบคันหรือว่าถูกล่อลวงไปเนี่ย
เขาก็มุ่งไปทางนั้นอนาคตเขาเสียไปเลยนะครับ
นี่ที่พัทธลุงนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจสืบสวนภูทรพัทธลุงได้รับแจ้งนะ
ว่ามีการค้าประเวณีเด็กนะครับแล้วก็เลยลงพื้นที่ติดตามสืบสวน
จนสามารถจับกลุ่มสาวธอมคนหนึ่งที่อายุยี่สิบปีนะครับ
เป็นในหน้าค้าประเวณีจัดหาเด็กหญิงขายบริการทางเพศ
เขาหาลูกค้าผ่านทางโซเชียลสังคมออนไลน์
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงกับพื้นที่ใกล้เคียง
นี่ฮะชุดสืบสวนก็ไปจับได้นะครับ
ขณะกำลังพาเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
เป็นนักเรียนมัธยมของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเทศบาลเมืองพัทลุง
พาไปส่งโรงแรมม่านรูดอะ เพื่อไปรอลูกค้า
เปิดห้องรอลูกค้ารอแขกที่ติดต่อกันไว้
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นตามร่างกายเจอเงินสดนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าประเวณีนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวมาเพื่อดำเนินคดี
นี่ฮะกำลังเดินอยู่เลยนะครับรอลูกค้า
แต่ว่าเด็กส่งไว้ในม่านรูดแล้ว
กำลังรอแขกมานะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในห้องพักนะครับ
มีเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีนั่งอยู่บนที่นอน

มีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทธลุง

เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเนี่ยพักอาศัยอยู่กับน้าชาย
เพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกันแยกทางกันมานานแล้ว
ทุกวันได้เงินไปโรงเรียนวันละ

มันไม่พอใช้จ่ายอันนี้น้องเขาบอกนะ
ก็ได้รับการติดต่อจากแม่ของเพื่อนคนหนึ่งนะ
ว่าหากอยากได้เงินเนี่ยก็ให้ติดต่อมาแล้วกัน
เดี๋ยวมีงานพิเศษมีรายได้พิเศษให้
เธอก็เริ่มทำช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา

คือพอรู้ว่าติดต่อไปแล้วก็ปรากฏว่าพามาค้าประเวณี
ค่ะเธอก็ทำนะ ได้เงินครั้งแรก สามพัน บาท
ต่อมาต่อมาก็ได้ห้าร้อยมั่งพันหนึ่งมั่งแล้วแต่นายหน้าจะให้
ในหน้าก็คือสาวธอมคนนี้นะที่ถูกจับเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่คือผู้ชายที่เป็นผู้สูงอายุและข้าราชการผู้ใหญ่ในพื้นที่พัทลุง
ส่วนสาวธอมวัยยี่สิบปีนะครับชื่อว่านางวราพรเกตนัทธีนะฮะ
ตกเป็นผู้ต้องหาเป็นนายหน้าค้าประเวณียังให้การสับสนแบ่งรับแบ่งสู้
บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นนายหน้าแค่ถูกสั่งมาให้ช่วยดูแลเด็กเท่านั้น
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะจากการสืบสวนเนี่ยพบว่า
มีการค้าประเวณีเด็กจริงและทำกันเป็นขบวนการมีหลายกลุ่มอยู่ในพื้นที่พัทลุงด้วย
โดยราคาของการค้าประเวณีนั้น จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้า ถึง ห้าพัน บาท
ค่ะ แต่เด็กบอกครั้งแรกได้สามพันครั้งต่อมาเหลือห้าร้อยเหลือพันหนึ่ง อื
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะต้องขยายผลต่อแหละว่ามีผู้ร่วมขบวนการในการค้าประเวณี
ครั้งนี้เนี่ยมีใครยังไงบ้าง แล้วก็ต้องขยายผลไปถึงผู้ที่มาซื้อบริการด้วยไง ครับ
ที่บอกว่าเป็นผู้สูงอายุเป็นข้าราชการเป็นคนในพื้นที่อย่างนี้
ถูกต้องโดยเฉพาะที่น้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยจากแม่ของเพื่อนก่อน
อ่าแล้วสาวธอมคนนี้ที่บอกว่าผมแค่เป็นคนแค่มาดูแลเด็กเนี่ย
ไอ้แม่ของ เพื่อนคนนั้นน่ะคือคนไหนยังไงใ ช่ไหม ค่ะ ใช่ต้อง ขยายผลไปให้หมด
ล่าสุดนะครับพลโนตรีธรัชชาถมปัดผู้บังคับการตำรวจภูธร
ทำมาเจ็ดครั้ง และมีเด็กในสังกัดคือน้องผู้หญิงสิบสี่ปีคนนี้เพียงคนเดียว
ไม่มีผู้ร่วมขบวนการรายอื่นแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะ

แล้วก็จะเชิญญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันเด็ก
ให้ไปขายบริการทางเพศหรือไม่
ผู้ซื้อบริการที่ซัดกันเป็นทอดทอดทอด
ทั้งผู้สูงอายุทั้งราชการในจังหวัดพัทธลุง
ยืนยันว่าเดี๋ยวขยายผลดำเนินคดีแน่ ในส่วนของข้าราชการที่เหยื่อบอกว่าเข้ามาซื้อบริการ
เรามีการสอบขยายผลไปถึงตรงนี้ด้วยไหมคะท่าน ก็ใครที่ใช้บริการอยู่ผมก็ ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะฮะแต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับรอให้ได้รายละเอียดชัดเจนก่อนแล้วผมผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการลักลอบค้าประเวณีนะ

ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุง

และเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง

ตกลงก็คือส่งเด็กไปอยู่ที่สถานคุ้มครอง
สวัสดีภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์

น้องจะกลับไปอยู่กับครอบครัวหรือไม่อย่างไร